ไปดูอีกหนึ่งภัยสังคมนะคะ
สาวจริงก็ไม่ใช่แค่สาวหรอก

นั่งรอรถเมย์อยู่ที่ป้ายตอนประมาณสักตี๔

ก็มานั่งรอที่ป้ายรถเมย์นี้เป็นประจำคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดไปด้วยนะ
ผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ตรงเห็นไหมคะที่นั่งริมไกลหน่อย

ก็รอรถเมย์อยู่สักพักนึงค่ะคุณผู้ชม

หญิงไม่รู้ตัวนะเข้าประชิดตัวเอามือโอบเอวฝ่ายหญิง

ไปขึ้นรถเธอตกใจมาก

โชคดีรถเมย์มาพอดีเธอก็เลยขึ้นรถเมย

ผู้ชายคนนี้ก็คงเห็นว่าไม่ได้แล้วล่ะ
ก็เดินนิ่งกลับมาขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย

แต่อันนี้คืออุกอาจมากนะคะแม้จะเป็นช่วงเวลาเช้ามืดตีสี่สิบนาที
ตรงนี้คือสารารอรถเมย์ถนนลำลูกกาที่อำเภอลำลูกกาค่ะ
ทีมข่าวเราไปเจอกับน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะน้องชื่อน้องพฤกษาทิพย์นะคะ
น้องอายุยี่สิบห้าเองยังเสียขวัญอยู่เลย

น้องเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังค่ะ
บอกว่าปกติหนูมารอรถเมย์ตรงนี้ทุกวันอยู่แล้วพี่

ก็เห็นกระบะคันนี้ขับผ่านหน้ามาแล้วจอดเทียบ

เห็นคนขับเดินลงมาเช็ดกระจกหน้ารถก็คิดว่าเออ
เขาคงจอดเพื่อเช็ดเพราะมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้มั้ง

ก็ตั้งหน้าตั้งตารอรถเมย์ต่อไป

ว่าเอ๊ะเขาจอดทำไมแต่เห็นลงมาเช็ดหน้ารถก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็รอรถเมย์ต่อไปจนกระทั่งอยู่รู้สึกตัวอีกทีนึง
ผู้ชายคนนี้เข้ามาประชิดตัวเธอแล้ว
เอามีดขออภัยไม่ใช่มีดเอาปืนจี้ที่ท้อง

น้องบอกน้องดิ้นเต็มกำลังแล้วสะบัดหลุดวิ่งไปที่ถนนเลย
ตั้งหลักดูก่อนเลยว่าคนร้ายจะวิ่งเข้ามาทางไหนยังไงไหม
แล้วก็โชคดีที่รถเมย์มาเธอก็เลยวิ่งหนีขึ้นรถเมย์ไปก่อน

ขึ้นก่อนแล้วเพื่อความปลอดภัย
เธอไปแจ้งความกับสพลำลูกกาแล้วให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย

กล้องวงจรปิดมันจับทะเบียนรถกระบะคันนี้ไม่ได้อะค่ะ

คือน้องบอกว่าก็เลยมาหาสื่อ
มาหาสื่อเพื่อที่จะได้

เพราะว่าพอไปไล่กล้องวงจรปิดตัวอื่น

รถเช็คหน้ารถดูอะไรเงี้ยทำให้เราเอะใจว่าแบบ

หนูก็หันมองหน้ารถของหนูไปพอสัก

แต่หนูไม่ทราบว่าในรถมีคนอีกไหม
ตำรวจก็ พูดค่อนข้างตัดกำลังใจนะคะว่า กล้องตรงนี้ก็เสียกล้อง
ของนั้นก็เสียหลักฐานก็มีแค่จากพระ
อันนี้ซึ่งมันไม่ชัดเจนเห็นป้ายทะเบียนก็ไม่ชัดเจน แบบเขาเหมือนก็ค่อนข้างยากหน่อยค่ะว่าที่ก่อนที่จะ
คนร้ายได้อย่างเงี้ย พอไปสอบสวนที่สถานีตำรวจตำรวจก็บอกว่า ก็เราก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะคะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยยังจับไม่ได้อะไรไม่ได้ก็เราก็ต้องดูแลตัวเองหนูก็เลยคิดว่าเอ้าทำไมตำรวจถึงพูดแบบนี้กับเราเราต้องดูแลตัวเองแล้วตำรวจไม่ดูแลเราหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยต้องตัดสินใจมาออกสื่อ
นี่ค่ะน้องก็ฝากถึงคุณตำรวจหน่อยว่าแบบ
คือหนูก็พยายามดูตัวดูแลตัวเองเต็มที่แล้ว เขาตกใจอยู่เลย
ฝ่ายคุณแม่ของน้องเองก็บอกนะคะว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
โชคดีแค่ไหนบุญเก่ามาเต็มแค่ไหนที่ครั้งนี้น้องไม่เป็นอะไร

แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกใครจะรับประกันความปลอดภัยของน้องได้บ้าง
อยากฝากถึงหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างบนสะพานลอยด้วย
แล้วก็ที่สารารอรถเมย์นี้ด้วยให้มันสว่างกว่านี้หน่อย
และใครที่ต้องดูแลเรื่องกล้องวงจรปิดเอาไปซ่อมเดี๋ยวนี้เลยนะ

ฮะ
ได้ค่ะ เราก็

เกิดเหตุไม่มีพยานไม่มีอะไร น้องอะ คุยเรื่อง ครับ

เปล่าเขามามาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วตำรวจเขาก็พูดอย่างนี้ตอนนี้เราก็เลยมองดูว่าเหมือนกับว่าเขาจะ ไม่ค่อยสนใจแล้วฝากด้วยเนี่ย กล้องวงจรปิดเนี่ยใช้ไม่ได้เลยไฟก็ไม่มี มืดไปหมด ยังไงก็ขอให้ตำรวจช่วยเร่งจับให้ได้
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจสพลำลูกกาบอกแล้วนะคะ
จะเร่งชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ทั้งก่อนหน้าและหลังก่อเหตุเพื่อจะตามจับคนร้ายมาให้ได้ค่ะ
โอ้โหตอนแรกนะผมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คิดว่ารู้จักกันหรือว่าแฟนมาง้อมางอนตามง้อกัน
ไม่รู้จัก เลย โอ้โหอันตรายจริงคุณผู้ชมฮะ ใครก็ ไม่รู้เลยค่ะ